ส่วนเหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นช่วงตีห้าที่ผ่านมาค่ะที่เชียงใหม่นะคะ
ตำรวจสพช้างเผือกได้รับแจ้งว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งถูกยิงอาการสาหัสอยู่ในรถ
ถูกยิงอยู่ในรถตัวผู้หญิงเนี่ยยังคงอาการสาหัสอยู่ไม่สามารถให้ข้อมูลได้
คนที่ให้ข้อมูลได้ก็คือคนที่อยู่ด้วยฝ่ายชายเขาเป็นดาบตำรวจเขาอยู่ในรถด้วยกันเขาบอกว่าเขาก็เหมือนกับเป็นแฟนกันอะคบหากัน
ดาบตำรวจคนนี้เนี่ยอายุสามสิบห้าฝ่ายหญิงที่ถูกยิงอยู่ในรถบาดเจ็บสาหัสอายุสิบเก้า
ตัวฝ่ายชายให้ข้อมูลว่าเหมือนเขาไปรับฝ่ายหญิงนะคะ จะไปทำธุระด้วยกัน
นั่งอยู่ในรถระหว่างทางเสียงโทรศัพท์ของฝ่ายชายดังขึ้น ฝ่ายหญิงก็เหมือนกับหึงหวงอยากจะขอดูโทรศัพท์ว่าใครส่งข้อความมา
โทรศัพท์มันอยู่ในกระเป๋า ก็ยื้อกระเป๋ากันไปมาแล้วในกระเป๋ามันมีปืนด้วย
ฝ่ายชายอ้างว่าปืนลั่นค่ะ ใช่แต่ปืนลั่นใส่เข้าท้ายทอยของฝ่ายหญิงเลยนะ ตอนที่แย่งกระเป๋ากันเนี่ย
แต่เขาอยู่ในรถกันแค่สองคนใช่ไหม ใช่ไงแล้วตอนนี้มีข้อมูลจากฝ่ายชายเพียงคนเดียวเพราะฝ่ายหญิงเขายังเจ็บหนักอยู่
ก็เลยได้ข้อมูลมาแบบนี้ เออปืนลั่นใส่ท้ายทอย แย่งกระเป๋าแบบจนปืนลั่น ใส่อืม
เนี่ยค่ะเหตุการณ์นี้ตีห้านะคะตำรวจสภช้างเผือกได้รับแจ้งก็เลยไปตรวจสอบนำตัวฝ่ายหญิงส่งโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
เป็นรถของดาบตำรวจคงศักดิ์นี่แหละค่ะในรถเนี่ยนะเลือดเต็มเลยคุณผู้ชม
ที่พวงมาลัยที่เบาะข้างคนขับคอนโซลรถปลอกกระสุนปืนสิบเอ็ดมิลลิเมตรตกอยู่
ข้างเบาะคนขับหนึ่งปลอก ปืนพกสั้นขนาดสิบเอ็ดมิลลิเมตรพร้อมกระสุนสี่นัดอยู่ในกระเป๋าสะพายสีฟ้า
เป็นกระเป๋าของดาบตำรวจคงศักดิ์ปืนก็เป็นของดาบตำรวจคงศักดิ์
ทั้งหมดนี้ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะแล้วก็นำตัวดาบตำรวจคงศักดิ์ไปสอบปากคำเพิ่มที่โรงพัก
จากการสอบสวนก็ได้ข้อมูลมาว่าก่อนเกิดเหตุ ดาบตำรวจคงศักดิ์ขับรถคันนี้ค่ะ
ไปรับคนเจ็บที่บ้าน บอกว่าจะไปทำธุระกัน
ก็ขับไปตามถนนบ้านท่อป่าตันอำเภอเมืองเชียงใหม่
พอไปถึงหมู่บ้านร่มเย็นมีเสียงข้อความเข้ามาในโทรศัพท์มือถือของดาบตำรวจคงศักดิ์
ฝ่ายหญิงคิดว่ามีหญิงอื่นโทรเข้ามาส่งข้อความมาก็เลยจะขอดู
ก็เลยมีการคว้ากระเป๋าที่ใส่โทรศัพท์อะค่ะคว้ากระเป๋าสะพายของดาบตำรวจคงศักดิ์
วางอยู่ในรถอะนะแล้วก็ยื้อแย่งกระเป๋ากัน ครับ
แล้วในกระเป๋ามีปืนอยู่ด้วยปืนลั่นใส่ฝ่ายหญิง
ลั่นใส่ท้ายทอยเลยอะค่ะแล้วก็กระสุนฝังในอาการสาหัส
ก็เลยรีบนำฝ่ายหญิงส่งโรงพยาบาล คือเหมือนทั้งคู่เขาทะเลาะกันแรงอะนะ
เขาอ้างแบบนี้นะแล้วก็แบบเหมือนกับปืนลั่นเนี่ย
แต่ทางญาติและเพื่อนของคนเจ็บเขาก็ไปรอเยี่ยมไปให้กำลังใจที่โรงพยาบาลคุณหมอ
ยังไม่ให้เข้าเยี่ยมเพราะว่าอาการยังโคม่าอยู่นะคะน้าของคนเจ็บบอกว่าตกใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ยังทำใจยอมรับไม่ได้แต่เบื้องต้นคุณหมอบอกว่าร่างกายของคนเจ็บเขาก็ตอบสนองแล้วนะคะ
แต่ทางญาติบอกว่าคำให้การของฝ่ายชายว่าทะเลาะกันแย่งกระเป๋ากัน
ปืนลั่นใส่ท้ายทอยยังไม่อยากจะเชื่อเลยอะค่ะครับ
ขอสู้คดีเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้กับฝ่ายหญิงให้ถึงที่สุดค่ะ
อยากจะฝากไปถึงดาบตำรวจคนนี้ยังไงครับ โอ้คุณทำอย่างไรคุณมาดูผลการที่คุณทำกับ
กับลูกกับหลานว่าน้องเขาทำผิดขนาดไหนถึงต้องถึงต้องฆ่าเขาเลยเหรอ

ถ้าปืนลั่นยังมากมันอาจจะโดนตรงอื่น
อันนี้โดนตรงท่อนท้ายดอย
คนมันเคยสูญเสียอย่างคุณหมอหรอก
แต่ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาว่าดาบตำรวจคงศักดิ์คนนี้ค่ะ
เป็นลูกชายรองผู้กำกับโรงพักแห่งหนึ่งในจังหวัดลำพูนด้วย
แล้วจริงแล้วมีภรรยาและมีลูกด้วยกันสองคนนะคะ
แต่มารู้จักกับหญิงคนเจ็บที่เขาอายุสิบเก้าตอนที่น้องเขาไปเป็นนักศึกษาฝึกงานที่สภ.เมืองเชียงใหม่ ครับ
พนักงานสอบสวนบอกว่าเบื้องต้นก็ต้องแจ้งข้อหากับดาบตำรวจคงศักดิ์เอาไว้ก่อน
ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
ยังไงก็ต้องมีการดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ
ก็ต้องรอว่าจะพอให้การได้หรือไม่นะ

ใช่ตอนนี้เป็นข้อมูลจากทางฝ่ายชายอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชมครับ